คุณผู้ชมทีนี้มาดูข่าวนี้หน่อยเมื่อวานเนี่ยคือตั้งแต่มี
หรือเปล่ามีคนยอมตาบอดเพื่อที่จะขายตาตัวเองอืม
แล้วเอาเงินเนี่ยไปจุนเจือเลี้ยงครอบครัว ปรากฏว่า
ตรวจสอบแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
เนี่ยโพสต์ต้นเรื่องคุณคุณอ่านซิฉันมองไม่เห็น
หนทางจริงประกาศขายดวงตาหนึ่งข้าง
รู้อยู่ว่าผิดกฎหมายแต่ความจนมันไม่ปรานี
ถามว่ามีญาติมีลูกไหมตอบว่ามีแต่ทุกคนต้องมีภาระ
ผมมีกันสามคนหมดหนทางคิดหมดทางจะเดินจริง
ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานจะกลับไปใช้ชีวิตในบ้านปลาย
ส่งหลานเรียนหนังสือจนสุดความสามารถ
โพสต์ก่อนที่ไม่มีเน็ตจะใช้กรุณาว่าต่อ กรุณาว่าต่อว่ากันเลย
เหมือนเขากำลังจะพิมพ์ว่ากรุณาอย่าต่อว่ากันเลยนะ
แต่พิมพ์ผิดนิดนึงชีวิตคนเราไม่เหมือน
คิดแล้วคิดอีกจึงลงโพสต์

เหมือนชีวิตคนเราไม่เหมือนกันแต่เขาคิดแล้วถึงโพสต์โพสต์นี้มา
คุณทวีปมีพันธุ์เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาเล่น
เขาตั้งใจจะขายดวงตาเขาข้างหนึ่งเขายอมตาบอดข้างหนึ่ง
เพื่อให้แสงสว่างต่อลมหายใจให้กับครอบครัว
เอาเงินจากการขายตาไปจุนเจือไปเลี้ยงครอบครัว

โควิดสิบเก้าเนี่ยมันระบาดมันทำชาวโลกเนี่ยเซระเนรนาศเลยนะ
บางคนถึงกับว่าสิ้นเนื้อประดาตัว

อดีตเขาเคยเป็นโชเฟอร์ขับรถทัวร์
ขับรถทัวร์ให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน
แล้วจีนมาเข้าไทยไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้ตกงานค่ะ
ไม่มีเงินจะเลี้ยงครอบครัวไม่มีเงินยาไส้
พูดคำนี้น่าจะเข้าใจเห็นภาพชัด
ก็เลยต้องทำแบบนี้เขาบอกเขาคิดดีแล้วนะคะ
แล้วหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะ
ชาวเน็ตมาแสดงความเห็นใจฉันเข้าไปให้กำลังใจด้วย
เข้าไปให้กำลังใจด้วยแสดงความเห็นใจ

ผู้สื่อข่าวค่ะคือพยายามตรวจสอบให้

คือตอนแรกเนี่ยเอ๊ะคิดว่าโพสต์เล่นหรือเปล่า

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้เลยนะคะนักข่าวไปพบกับคุณทวีปค่ะ
คุณทวีปนี่เจอตัวเป็นเลยนะคะเมื่อวาน
คุณทวีปเล่าให้ฟังบอกว่าเขามีอาชีพขับรถทัวร์มาสิบห้าปีแล้วนะ ครับ
ปีกลายเป็นอาชีพนี้คือแกนหลักแล้วอาชีพหลักของเขาแล้วอะค่ะ
จะเปลี่ยนอาชีพก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วอะนึกออกไหมคุณ
คนฝังกับอาชีพนี้ตั้งสิบห้าปีแล้วคุณทวีปเล่าต่อบอกว่า
เจอโควิดสิบเก้าระบาดไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทย
หยุดขับไปเกือบปีแล้วก็คือตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วอะครับ
ไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเลยสิ่งที่อยากได้ตอนนี้คือ
อยากมีงานประจำทำเพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว
ตอนนี้ก็ขับรถรับจ้าง ได้วันละร้อย วันละหนึ่งร้อยบาท
บางวันก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยด้วยคุณทวีปบอกกันนะคะ
ไม่พอหรอกพอไหมคุณ รายรับไม่พอรายจ่าย ไม่พอ
ถูกต้องค่ะคุณทวีบอกว่าไหนจะส่งหลานที่เรียนอยู่มห้าเรียนอีกอะ
ไหนจะค่าเช่าบ้านอีกอะตอนนี้เจ้าของบ้านช่วยเหลือให้อาศัยอยู่
เจ้าของบ้านขอบคุณแทนคุณทวีปด้วยนะคะประกาศดังเลยอยากจะรู้ชื่อเหมือนกัน
เจ้าของบ้านให้อาศัยช่วยเหลืออยู่แบบนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านเองเขาก็รับภาระผ่อนแบงค์อยู่นะไอ้บ้านที่คุณทวีปเช่าอะ
ให้คุณทวีปเนี่ยคือลักษณะคือช่วยกันให้อยู่ไปก่อนแต่เจ้าของบ้านก็ยังต้องผ่อนแบงค์ค่ะ
แล้วคุณทวีปเราก็ถามต่อว่าเอ๊ะตอนนี้มีคนเอาเงินไปบริจาค
มีคนเอาสิ่งของไปให้ บรรเทาความเดือดร้อนได้มากแค่ไหน
เขาบอกว่าพอได้แล้วยังคิดจะขายอีกไหมดวงตาเนี่ย
คุณทวีบอกว่าไงรู้ไหมยืนยันจะขายดวงตาเหมือนเดิมถ้ามีคนจะซื้อ
แต่เพื่อนร่วมงานในวงการรถทัวร์ภูเก็ต ก็แย่กันหมดทุกคน
จนว่าบางคนเครียดเป็นเส้นเลือดในสมองตีบก็มีแล้วครับ
ยืนยันคำเดิมครับยังยังพร้อมที่จะให้รู้ครับ
แต่ถ้าได้มาเงินมาสักก้อนได้เก็บไว้ได้ส่งให้หลานเรียน
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตบ้านปลายที่บ้านครับ
ฟังแล้วก็เนอะมันหาทางออกไม่ได้เนอะ

ภูเก็ตหนักจริงเมื่อปลายปีที่แล้วพฤศจิกายน
เกาะสวัสดิหาดสวรรค์โอ้โหเมื่อก่อนนี้คึกคลื้นมาก
รถติดมากกว่ากรุงเทพอีกคุณภูเก็ตนะ
แต่ตอนนี้ฉันไปพฤศจิกายนโอ้โหโปร่งโล่งสบาย
ถนนแทบจะไม่มีรถโรงแรมไม่มีคนเข้าพัก

ใช่ร้างเลยใช้คำนี้ถูกนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คุณสำรานจินดาพลนายกเทศมนตรีตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต
บอกว่าก็ทราบเรื่องแล้วเดี๋ยวจะตามคุณทวีปมาพบที่เทศบาล

จะหาอาชีพให้ทำในระยะยาวต่อไปนะคะ
ขอบคุณคุณสำราญจินดาพลด้วยนะคะที่ช่วยเหลือกัน ใช่ครับ คุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเข้าใจลุงทวีปครับเป็นกำลังใจให้